คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้อีกนะฮะ
เพราะว่ามีกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งขอความช่วยเหลือไปยังกลุ่มเส้นได้
บอกว่าพักอาศัยอยู่ในมูลที่แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม
แต่ว่าถูกลงโทษถูกไม้ฟาดถูกตีอยากจะหนีออกมา
ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบมูลนิธิแห่งนี้แต่ทีนี้ต้องฟังความทุกด้านนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เด็กเยาวชนกลุ่มนี้ที่อาศัยอยู่ในมูลที่ในจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
ขอความช่วยเหลือนะครับขอให้หน่วยงานอื่นพาไปดูแลหน่อย
ร้องเรียนแบบว่ามีผู้ดูแลมูลที่ทำโทษทั้งตีทั้งด่าหยาบคาย
ทีนี้เจ้าหน้าที่มูลที่อื่นต้องเข้าช่วยเหลือนะครับอันนี้เหตุการณ์ช่วงเมื่อวานนี้
แต่ล่าสุดครับครูยุ่นฮะครูมนตรีสินทวิชัยเลขาธิการมูลที่เด็กแห่งหนึ่ง
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพอำภาวาเลยล่ะครับ
หลังถูกออกหมายเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหาในคดีทำร้ายร่างกาย
และใช้แรงงานเด็กจากเหตุการณ์ที่เป็นคลิปเมื่อสักครู่นี้
หลังสอบสวนกว่า สอง ชั่วโมง ครูยุ่นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขอต่อสู้คดีในชั้นศาลตามขั้นตอนยืนยันครับมูลที่ดูแลเด็กเป็นอย่างดี
ไม่เคยทำร้ายหรือทารุณกรรมเด็กการกระทำที่ปรากฏเป็นการอบรมสั่งสอน
เหมือนพ่อแม่ที่ดูแลลูกครูยุ่นบอกแบบนี้
ขณะที่อีกคนเนี่ยโอ้โหคนนี้ก็ออกมาพูดถึงมูลนิธินะฮะ
บอกว่ามูลนิธิไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับก็คืออาจารย์แก้วสารอติโพธิ
ประธานมูลที่ดังกล่าวระบุว่าคำพูดที่ใช้ในคลิปอาจดูไม่เหมาะสม
แต่ส่วนตัวมองว่าเหมือนพ่อคุยกับลูกลงโทษก็คือพ่อแม่คุยกับลูก
ทำโทษลูกเท่านั้นเองเช่นเดียวกับการให้เด็กทำงาน
เป็นเรื่องปกติของพ่อแม่ที่ให้ลูกช่วยงานบ้านนะครับ
ส่วนกรณีการลงโทษเกิดจากเหตุการณ์ที่เยาวชนชายห้าคน

คือแอบไปเล่นน้ำและพาเด็กเล็กกว่าไปด้วย
ซึ่งอาจจะได้รับอันตรายกันหมดก็เลยถูกลงโทษเพื่อให้หลาบจำ
สำหรับวิธีการลงโทษนั้นก็มองว่าเป็นไปตามกฎหมาย
ไม่เกินกว่าเหตุด้วยนะครับ
ก็เรียนตรงๆครูยุ่นเขาก็พื้นเขาเขาก็ไทยชาวบ้าน นะฮะมึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ ทำไมทำผิดติดนิสัยอย่างนี้เป็น ดี เอ็น เอ หรือเปล่าวะ อันนี้ก็เป็นลีลาของเขา นะฮะสำหรับผมผมไม่ ไม่ติดใจพวกเรามูลนิธิเราก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็ refer เถอะ ครูยุ่นแกก็บอกว่าผมผมเอาอยู่
ถ้าเป็นเรื่องลงโทษรุนแรงก็ตักเตือน
ถ้าครูยุ่นไม่เข้าเรื่องผมก็เอาครูยุ่นออก
เอาคนอื่นมาแทนของมูลนิธินะไม่ใช่ของครูยุ่นนะ
นี่ก็เป็นการยืนยันว่าการลงโทษไม่ได้เกินกว่าเหตุนะคุณนะ

แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะต้องฟังครูยุ่นนะ
ครูยุ่นแถลงเปิดใจถึงเรื่องนี้
ฟังเสียงครูยุ่นกันหน่อยนะครับ
ไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันก็เป็นเรื่อง ถามว่าผมผมมีอะไรที่ อารมณ์ ผมนิ่งเลยตลอดไหมอยู่กับเด็กแบบนี้

มากำกับดูแลคดีด้วยตนเองนะครับ
เนื่องจากพมต้องการทำคดีให้รัดกลุ่มที่สุดนะครับ
ต้องมีการสอบทั้งเด็กมีการสอบทั้งฝั่งของครูยุ่นและคนดูแลมูลที่ด้วยนะฮะ